ตอนนี้ที่ชัยภูมิมีเรื่องใหญ่คุณผู้ชมหลังจากที่เด็กๆชั้นอนุบาลเนี่ยจากหลายแห่งเลยนะแล้วก็เด็กมัธยมด้วย
พากันท้องเสียท้องร่วงตอนนี้เข้าโรงพยาบาลไปแล้วกว่าสามร้อยคนครับ
ปั่นปวนเลยครับปั่นปวนทั่วจังหวัดจริงครับ
เหตุการณ์นี้เริ่มมาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
คือตอนแรกพบนักเรียนกินอาหารกลางวันแล้วเกิดอาการปวดท้องท้องร่วงท้องเสีย
มีตั้งแต่อนุบาลไล่ไปประถมไปจนถึงมัธยมในสี่โรงเรียน
มีทั้งโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิโรงเรียนบ้านเด็กดีชัยภูมิ
โรงเรียนชายภูมิพักดีชุมพล โรงเรียนสตรีชัยภูมิ
แล้วก็มีโรงเรียนคนพิการโสดศึกษาชัยภูมิด้วยครับ

ล่าสุดวันนี้เนี่ย คุณหมอวชิระบทพิบูลครับ
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายภูมิบอกว่า
นับจนถึงตอนนี้รวมแล้วมีเด็กป่วยสามร้อยสิบห้ารายด้วยกัน
จากการส่งตรวจหาเชื้อพบว่าเกิดจากโนโรไวรัสอย่างที่คาดกันไว้ครับ
เป็นเชื้อที่อยู่ได้ทั้งในอาหารและน้ำแข็งด้วย
โนโรไวรัสเนี่ยคุณผู้ชมคือเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดการอักเสบของกระเพาะอาหาร
ระบาดง่ายด้วยครับในเวลาอันรวดเร็ว
แม้ว่าจะได้รับเชื้อเพียงเล็กน้อยก็ตามโดยเฉพาะ ในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น
อย่างไรก็ตามทางสาธารณสุขจังหวัดก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจโรงงานน้ำแข็งห้าแห่งในเมืองแล้ว

ส่วนตามอำเภอต่างๆยังไม่มีรายงานการป่วยเป็นกลุ่มก้อนครับ
มีแค่ ท้องเสียตามฤดูกาลนะก็วันละสามคนสี่คนห้าคนแบบนี้
แต่ก็แจ้งเตือนให้ผู้ปกครองและโรงเรียนดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดโดย
เฉพาะพวกอาหารนะคุณผู้ชมอาหารนี่ต้องให้สะอาดเลยแล้วก็ต้องปรุงสุกใหม่
แล้วก็ต้องบอกเด็กด้วยกินร้อนช้อนกลาง

แล้วก็ต้องเตือนอีกอย่างนอกจากกลุ่มเด็กแล้ว
กลุ่มผู้สูงอายุก็ต้องระวังด้วยครับคุณผู้ชม